อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น
เจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวดาย
รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ
รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน
ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ
อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้ง
สิ่งที่รับฟังมีเพียงแค่เทวดา
ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า
แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา
บังเอิญเลิกราช่วยมาจ้องตาฉันที
ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป
ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้
กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี
ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ
ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน
ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป

ให้เธอต้องวาวุ่นใจ
จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล
อยากจะขอเป็นคนถัดไป
ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้
กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี
ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแล้ว
ใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน
ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป
จะไม่รบกวนให้เธอต้องวาวุ่นใจ
จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ